สาวเชียร์เบียร์รายนี้หน่อยมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
จริงเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่แล้วก็ออกมาเผยแพร่โดยแม่ของสาวเชียร์บีรายนี้
ภาพกล้องวงจรปิดลูกค้าท่านนี้ทำอะไรกับสาวเชียร์บีคนนี้หลังไปบอกว่า
ก็ผู้หญิงคนนี้มาจับปิกาจูก็เลยซัดซะเลยค่ะ
เลยค่ะ หลายคนเห็นคลิปนี้บอกทำไมผู้ชายทำผู้หญิงนะ
สาวเชียร์เบียร์คนนี้นะคะอายุยี่สิบเองค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดของร้านอาหารนะคะดังกลางเมืองนครสวรรค์
ที่เอามาเผยแพร่ว่าถูก ลูกค้า ชายคน นี้ ได้เล่าเหตุการณ์ เมื่อคื
ถูกทำร้ายร่างกายสาวเชียร์เบียร์เนี่ยแหละค่ะ
แล้วเธอ ก็มา นั่ง เนี่ยพูดคุยกับ ผู้สื่อ ข่าว กับแม่เอง ด้วยนะคะเข้าไป เคลียร์ เดียวเดิน ผ่านแล้ว ก็ลูกค้าคุ้นหน้า

ตอนนั้นเนี่ยเธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนกว่าของคืนวันศุกร์เข้าวันเสาร์แล้ว
เดินไป เชียร์เบียร์ลูกค้าคน นี้จริงๆคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วหนูก็เลยเอาเอา ที่สาม ขวบ เราครับ
เพราะเคยเจอกันตามร้านหลายร้าน

บอกให้เจ๋วจะช่วยซื้อเบียร์สามขวด
เธอก็อุตส่าห์เอาเบียร์ไปเสิร์ฟให้แล้วก็นั่งคุยกัน
ยอมรับเลยน้องเขาบอกว่าต่างคนต่างเมา
ก็มีการพูดคุยหยอกล้อกันแตะเนื้อต้องตัวกันบ้างนิดหน่อย

บอกว่าหนูเนี่ยแตะแค่พุงเขา ไม่ได้ต่ำไปกว่านั้นเลย

คือผู้สื่อถามว่าไปจับปิกาจูเขาจริงหรือเปล่า
เธอบอกว่าแค่เอามือไปบีบพุงแบบหยอกเล่นกัน

แต่ฝ่ายชายหาว่าไปจับอวัยวะเพศเขา
ใช่ผู้ชายเนี่ยหาว่าไปจับของลับของเขา
แล้วโมโหง้างมือขึ้นมาตบที่หน้าเธอ
กระทั่งเธอย้ายไปนั่งอีกที่นึง

แล้วขู่เธอด้วยว่าเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตนะ
ค่ะจับพุง จับพุงแบบหยอกแบบ

แบบมึงกูได้จับกูได้จับของเขาจริง

กูนั่งมองอยู่ว่ามึงไปจับพุงเขา

หนูก็หนูก็เลยบอกว่าตบตบเลย

เขาบอกว่าถ้ามึงจะไปแจ้งความมึง
ก็ไปแจ้งนะถ้าคิดว่าเอากูลง

จะไปแบบว่าจับของลับของเขาเลยนะ

แล้วก็บีบตามภาษาคนรู้จักก็แค่นั้น
ส่วนเพื่อนสาวที่ทำงานอยู่ด้วยที่เดียวกันเนี่ย

ก็ยืนยันนะฮะว่า

ผู้ชายคนนี้ เธอบอกว่าหลังจากที่เขาตบหัว

รุนแรงเลยฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง

ตอนนั้นเนี่ยทั้งมึนทั้งชาปากก็แตกโมโห

ตัดสินใจคิดในใจว่าอยากจะหยิบขวดที่อยู่บนโต๊ะ

แต่ปรากฏตำรวจบอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาเพิ่ม

บอกโอ้โหรู้สึกมืดแปดด้านไปเลย

ก็ไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัว
ไม่เคยมีเบอร์ในการติดต่อลูกค้า

แล้วก็ไปรู้มาว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นอดีตทหาร
เกษียณอายุราชการวัยหกสิบสามปี

ก็เป็นห่วงคอยไปรับไปส่งนี่แหละ

เห็นลูกถูกตบนะแม่โกรธมากเลย

คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผู้สื่อข่าวกำลังสอบถามสัมภาษณ์

ถามในเรื่องว่าไปโพสต์เฟซบุ๊กเหรอ
เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็พูดเรื่องว่า

คืออธิบายกับเธอว่าให้ไปหาหลักฐานมา

ก็เลยมีการนัดเธอไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ไปตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มค่ะ ครับ